ว่าเราเจอเรื่องเราเราเป็นคนที่ไม่สวยมากๆมาก่อน
ถึงจะง่ายกว่าแล้วก็ประมาณว่าหน้าอย่างมึงอะสวยไม่ได้หรอก
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเมื่อก่อนเรามีแฟนแล้วพอเรา เริ่มโทรม
แฟนก็เริ่มไปมีมีมีคนนู้นคนนี้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า
ทำศัลยกรรม คือ
คืออยากให้ผู้หญิงทุกคนคิดว่าเฮ้ยเวลาเรา
เราแบบฝันที่จะสวยอะคือเราอยากจำกัดเวลาว่า

คือเวลาเราสวยอะศัลยกรรมอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องดูแลตัวเองด้วย